คุณผู้ชมครับสี่ทุ่มที่ผ่านมาไทยเวียดเจ็ตออกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายได้แล้วนะครับ
หลังจากค้างเติ่งค้างเติ่งเพราะนกแอร์ถลายออกนอกรันเวย์นี่ฮะ
หลังจากทีมได้เคลื่อนย้ายเครื่องบินนกแอร์ที่มีน้ำหนักกว่า สี่สิบ ตันนะครับที่ถลายออกนอกรันเวย์ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
กลับขึ้นทางวิ่งได้สำเร็จเจ้าหน้าที่ก็เร่งทำความสะอาดพื้นรันเวย์นะครับ
เพื่อให้สายการบินเนี่ยเปิดเที่ยวบินแรกได้นะครับสี่ทุ่มที่ผ่านมาท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายออกประกาศยกเลิกการปิดทางวิ่งแล้ว
และให้ผู้โดยสารสามารถใช้บริการสนามบินได้ตามปกติถือว่าภารกิจนี้เสร็จเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้เดิมเนี่ย
บอกว่าวันที่ห้าสิงหาคมเป็นอย่างน้อยนะฮะกระทั่งสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีเมื่อกี้นี้ครับ
เครื่องบินของสายการบินไทยเวียดเจ็ตเที่ยวบินที่ วี แซด หนึ่งสามห้า ที่จอดตกค้างมาตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับ
ก็แท็กซี่นะครับหรือว่าถอยเนี่ยนะฮะภาษาเครื่องบินเขาเรียกแท็กซี่
แท็กซี่ออกจากลานจอดนะครับแล้วก็นำเครื่องขึ้นบินออกจากท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวง
สุวรรณภูมิครับเพื่อจะกลับไปรับผู้โดยสารตามปกติ
หลังจากจอดนะฮะมาเกือบหนึ่งสัปดาห์
หลังจากเครื่องบินลำแรกนะครับออกบินตามเป้าหมายแล้ว
ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงก็แถลงขอบคุณนะฮะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมปฏิบัติงาน
แล้วก็สนับสนุนจนภารกิจนั้นสำเร็จ
ซึ่งเช้าวันนี้ครับห้าสิงหาคมนี้คาดว่านะครับ
เที่ยวบินจะค่อยกลับมาเพิ่มขึ้น
แล้วก็กลับมาเป็น สามสิบหก เที่ยวบินตามปกติในไม่ช้า

ที่มีเที่ยวบินมาลงที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ให้ยืนยันข้อมูลกับสายการบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ